ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนโอ้ยมหากราบ
ลอตเตอรี่อลละวนอลละเวงสามสิบล้าน
ความจริงก็คือความจริงแต่วันนี้ความจริงสิ้นสุดแล้ว
ถูกต้องค่ะเพราะว่าวันนี้สารดีการนัดอ่านคำพิพากษานะคะ
กรณีที่ครูปรีชาเนี่ยยื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เมื่อสักครู่นี้สารดีกาอ่านคำพิพากษาจบแล้ว
ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะให้ติดตามบรรยากาศสดจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
รายงานมาจากศาลจังหวัดกาญจนบุรี ติดตามได้จากคุณณัฐวินทองย้อย

คุณผู้ชมครับที่ศาลฎีกานะครับมีคำพิพากษามาว่ายกฟ้องนะครับ
โดยทางด้านศาลดีกาเนี่ยบอกว่ายืนต้นนะครับตามทางด้านศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลชั้นอุทธรณ์ครับ
โดยให้เหตุผลคำพิพากษานะครับว่าครูปีชาเนี่ยไม่ใช่โจทย์นะครับ
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางด้านหวยสามสิบล้าน
ฉะนั้นครูปีชานะครับไม่สามารถที่จะฟ้องหมวดทางด้านหมวดจรูนได้นะครับ
แน่นอนครับว่าในคดีอาญาครับครูปรีชาบอกว่าถือว่าสิ้นสุดแล้วที่ศาลฎีกานะครับ
แต่ว่าต่อจากนี้ครับคดีแพ่งก็จะมีการเดินหน้าฟ้องร้องกันต่อ
โดยเป็นข้อหาเกี่ยวกับการเรียกทรัพย์คืนนะครับ
ครูปีชาบอกว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่าสารดีกาแล้วก็สารชั้นอื่น
ทั้งชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์นะครับ
ไม่ได้บอกนะครับว่าหวยสามสิบล้านเนี่ยเป็นของใคร
แล้วก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะครับว่าหวยสามสิบล้านนี้เนี่ยเป็นของหมวดจรูนครับ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลนะครับจำเลยก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่นายปรีชาไคร่ควรหรือว่าครูปรีชานะครับ
ในฐานะโจทย์เนี่ยมีการยื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรหวยอลละเวงสามสิบล้านบาท

หมวดจรูนมาพร้อมกับภรรยานะครับแล้วก็กับทนายคู่ใจ

เพราะว่าสารชั้นต้นแล้วก็สารชั้นอุทธรณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีคำพิพากษาตรงกันในการยกฟ้องการสู้คดีในครั้งนี้นะครับ

หมวดจรูนบอกว่าคำพูดความจริงก็คือความจริงเนี่ยผมเนี่ยพูดก่อน
ทางด้านครูปีชามาก่อนแล้วนะครับแต่ตนเนี่ยไม่อยากพูดมากนะครับ
อยากให้ท่านครูปีชาเนี่ยพูดแทนไปนะครับ
ส่วนทางด้านครูปีชาครับโจทยื่นฟ้องหมวดจรูน
ก็เดินทางตามมาเช่นเดียวกันครับหลังจากตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ไปทำบุญใส่บาทวันพระเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ
พอมาถึงศาลก็ไม่ได้เดินตรงมาที่สื่อมวลชนนะครับ
เลี่ยงสื่อด้วยแล้วก็เข้าไปในบริเวณที่ศาลนะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามถามครับคุณผู้ชมครับ
ว่าครูครับครูมั่นใจไหมฮะเครียดไหมครับครู
ครูปีชาบอกว่าความจริงก็คือความจริง

วันนี้มากันครบเลยนะครับทั้งสามคน
เดินทางมารับฟังคำพิพากษาสารดีกาด้วยนะครับ

จะถามอีกกี่รอบร้อยครั้งพันครั้งก็ยังมั่นใจนะครับ
ว่าครูปีชาเนี่ยมาซื้อหวยกับมือของตนจริงๆครับ

เข้าไปในบริเวณศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ใช้เวลาในการฟังคำพิพากษาประมาณห้าสิบนาทีครับ
คำตอบว่าสารดีการยืนตามคำพิพากษาของสารอุทธรภาคเจ็ด
ยกฟ้องหมวดจรูนในคดียักยอกทรัพย์ลักของโจรลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ

ทางด้านหมวดจรูนออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเลยนะครับ
บอกว่าไม่ตื่นเต้นอะไรครับก็ปกติเหมือนกับทุกครั้ง

แต่ว่าต่อจากนี้ครับจะเตรียมฟ้องข้อหากับทางด้านครูปีชา
แล้วก็พวกด้วยนะครับในการแจ้งความเท็จให้ความเท็จ
จนทำให้ได้รับโทษอย่างต่ำเนี่ยเจ็ดข้อหาครับ
ดีใจที่ศาลก็ให้ความ ยุติธรรมกับผมนะครับ

ฝากถามเขาด้วยว่า ยังยืนยันคำพูดเดิมอยู่หรือเปล่า

ตั้งแต่มีเรื่องมีราวมาเนี่ยผมยังตั้งปฏิฐานไว้ว่านะ
ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้ายังยังไม่สิ้นสุดเนี่ยผมยังไม่ซื้อ
ผมก็จะถือปฏิบัติมาจนจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ส่วนทางด้านครูปีชานะครับบอกว่าความจริงก็คือความจริงครับ
หวยเนี่ยเป็นของผมพร้อมบอกว่ามีหลักฐานเด็ดนะครับที่จะสู้ต่อ

ครูปีชาบอกว่าสู้คดีครั้งนี้เนี่ยคือเพื่ออยากจะทวงความยุติธรรมครับ
เรื่องเงิน สามสิบ ล้านบาทตนไม่ได้สนใจแล้ว
ทวงความยุติธรรมมากกว่าครับ
วันนี้ต้องขอบคุณศาลฎีกานะครับ
ก็มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่

ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ซึ่งวันนี้ศาลก็พิจารณาตัดสินมาเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เดี๋ยวก็จะต้องเดินคดีแพ่งต่อนะครับ

นั่นคือคดีที่เราฟ้องเรียกทรัพย์คืน

เขาจะมีการดำเนินคดีอีกเจ็ดคดี
ที่เกี่ยวกับครูปรีชาค่ะในการ ฟ้องเท็จ อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ยังยังยังเป็นเรื่องในอนาคตครับ

เพราะยังไงก็เราเชื่อในสิ่งที่เป็นความจริง

จริงแล้วเนื้อหวยเนี่ยมันเป็นของผม

ก็ต้องขึ้นพิจารณาในคดีแพ่งต่อไป
ครูยังยืนยันว่าความจริงคือความจริง
จริงครับความจริงก็คือความจริงครับ
ส่วนเจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินนะครับ
มารับฟังศาลด้วยบอกว่าผิดหวังกับศาลเหมือนกันนะครับ

แต่ก็เคารพศาลทำไมไม่ฟังพยานเลย

บอกว่าจะฟ้องครูปีชาแล้วก็พวกเอาเข้าคุกด้วยเนี่ย

เจ๊เกียวและพยานทุกคนในเหตุการณ์ไม่มีใครกังวลค่ะ
เพราะทุกวันนี้เรายืนอยู่ตลอดอยู่ในสังคมตลอด

ไม่ใช่ครูปีชาคนเดียวทั้งคณะ
อันนี้เราก็ให้เกียรติกันนะ
เขาจะฟ้องใครจะทำอะไรก็แล้วแต่พยานทุกคนเขาพูดตามความจริงเขาเป็นพลเมืองพูดตามที่เขาเห็นเขาได้ยินเท่า
เขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยินเขาพูดไม่ได้

ว่ายังไม่ได้แพลนชีวิตนะฮะว่าจะเอายังไงต่อ

ส่วนทางด้านครูปีชาก็มีรายงานครับคุณผู้ชมครับ
เตรียมลาออกจากข้าราชการครูนะครับ
แต่ว่าครูปีชาเนี่ยบอกว่าถ้าตนลาออกนะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องปมหวยสามสิบล้านบาทครับ
ครูปีชาบอกข้อมูลแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ว่าใครบอกว่าหวยสามสิบล้านจบแล้วยังไม่จบนะฮะ
จบในบริเวณของคดีอาญาแต่ว่าคดีแพ่ง

แล้วก็จะฟ้องกันในข้อหาอะไรต่อไปยังไงต่อนะครับ
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพครับณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวี

ครับขอบคุณนะฮะห้าปีแล้วคุณ
จากหวยรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี
หกศูนย์นะครับห้าสามสามเจ็ดสองหกจำได้ไหมฮะ
สลากหนึ่งชุดห้าใบเนี่ย
ปรากฏว่าทั้งสามศาลนะชั้นต้นอุทธรณดีกาสรุปกันอีกสักนิดนึง
อ่านคำพิพากษายืนตามเดิมคือยกฟ้องหมวดจรูนในคดีอาญา
เพราะมีการพิพากษาบอกว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์หรือครูปรีชา
ดังนั้นโจทย์หรือครูปีชาไม่ใช่ผู้เสียหายฮะ
แต่เมื่อกี้อย่างที่บอกไปครูปีชาบอกยังไม่จบนะเดี๋ยวสู้คดีแพ่งนะ
เรียกทรัพย์คืน โอ้โห ใช่ค่ะ โอ้โหอะ
ก็ต้องตามกันต่ออีกนิดนึงด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเมื่อตอนสิบโมงครึ่งดิฉันไปดูทนายของฝั่งหมวดจรูน
ก็คือทนายตั้มตอนนี้ตัวอยู่เกาหลีก็จริง
แต่มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะนี่โพสต์เอาไว้นะคะ
บอกว่าปิดมหากราบหวยสามสิบล้านศาลดีกายืนยกฟ้องครูปรีชา

รับผลของการกระทำทั้งหมดได้เลยครับ
บอกว่าผมเปิดเรื่องนี้ตั้งแต่ธันวาปีหกศูนย์
เป็นทีมทนายชุดแรกชุดเดียวของลุงจรูน
สู้คดีจนถึงทุกวันนี้เกือบห้าปี
ชนะทั้งสารชั้นต้นอุทธรณดีกา
แล้วก็บอกด้วยว่าลุงจรูนฟ้องกลับครูปรีชาและทนายความนะครับ
มีแจ้งความไว้ด้วยแต่ทุกคดีรอความชัดเจนจากคดีนี้

ทนายตั้มนะก็โพสต์เอาไว้นะฮะ